มาดามรถถังฉายาที่กองทัพทั่วโลกรู้จักเธอ
นพรัตน์กุลหิรัน จากครูสอนวิชาภูมิศาสตร์กายภาพ
ก้าวเข้าสู่วงการค้าอาวุธ
สามารถคว้าชัยชนะเหนือคู่แข่งเพศชายมานับไม่ถ้วน

เขาจะสกัดคู่ต่อสู้ที่เป็นผู้ชาย
เขาไม่เคยรู้ว่าเราเป็นผู้หญิงเป็นคู่ต่อสู้คนหนึ่ง ด้วยบุคลิกที่ดูเป็นแม่บ้านและท่าทาง
ที่เป็นมิตรทำให้เธอประสบความสำเร็จ
เปิดบ้านเปิดใจมาดามรถถังในถอดสูตรทางไทยรัฐนิวโชว์
อาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนี้